เจอแบบนี้ใครก็ผงะค่ะ คนดูแลห้องน้ำเข้าไปในห้องน้ำคือตอนนั้น เป็นห้องน้ำของตลาดตลาดกำลังจะปิดแล้วเนี่ยนะคะเข้าไปปรากฏว่าไปเจอศพสองศพเป็นผู้ชายคาดว่าน่าจะใช้ยาเสพติดเนี่ยเกินขนาดก็เลยช็อกตายทั้งคู่เลยนะคะ อ่า อ่าครับ

ที่เกิดเหตุก็คือตลาดเอี่ยมเจริญย่านสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คนที่ไป พบศพชายสองคนแล้วก็เป็นคนที่ดูแลห้องน้ำตรงตลาดตรงนี้
ชื่อว่าคุณเอกวัฒน์ชาวเมธา เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงก่อนปิดให้บริการห้องน้ำของตลาดเนี่ยนะ
เขาได้เดินเข้าไปตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำตามปกติ
คือทำแบบนี้ทุกวันหลังทำความสะอาดเสร็จปุ๊บหมายถึงห้องน้ำหญิงนะ
เสร็จแล้วก็ไปทำความสะอาดห้องน้ำชาย ระหว่างถูพื้นก็สังเกตว่าเอ๊ะ
ทำไมประตูห้องน้ำซ้ายสุดปิดอยู่ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็คิดว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่เสร็จธุระกระทั่งเวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง
เอ้าทำไมยังไม่มีคนออกมาเอกใจแล้วทีนี้
เดินไปเคาะประตูเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ตัดสินใจก้มลงไปมองผ่านช่องใต้ประตูไปพบว่าชายสองคนเนี่ยมอง
นอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำ ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจสภ.สำโรงเหนือเข้ามาตรวจสอบนะคะ
ทราบชื่อต่อมาชายคนแรกเนี่ย ที่เสียชีวิตนะชื่อว่านายธวัชชัยอายุสี่สิบปี
เสียชีวิตในท่านอนหงายในมือข้างซ้ายกำเข็มฉีดยาไว้แน่น
ใกล้กันอีกศพหนึ่งชื่อว่านายชายชาญอายุสี่สิบหกปี
เสียชีวิตในท่านั่งคว่ำหน้าอยู่บนโถส้วมนะคะ
คนนี้พบหลอดซึ่งภายในบรรจุเฮโรอีนถูกทิ้งไว้ในโถส้วมอีกจำนวนหนึ่ง
ตรวจสอบสภาพศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือการต่อสู้
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ย
น่าจะนัดกันมาที่ห้องน้ำดังกล่าวแล้วก็เข้าไปฉีดยาเสพติดเข้าเส้น
เข้าเส้นเลือดเนี่ยนะคะ อาจจะใช้ยาเกินขนาด
ก็เลยทำให้เกิดอาการช็อกเป็นเหตุให้เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
เดี๋ยวจะส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ